ในช่วงนี้มีเรื่องราวอีกไหม

เป็นคุณป้าวัยหกสิบห้าปี

ชีวิตนี้มันเหงาบ้านปลายชีวิตเราเนี่ยจะอยู่คนเดียวได้จริง
ครับประกาศติดป้ายหน้าบ้านหาคู่ไปเลยค่ะ บ้านใหญ่นะคะคุณ โอ้ โอ้
แต่ว่าคุณสมบัตินี่หาเพื่อนชายอายุระหว่าง หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปี
พ่อม่ายบำนานเป็นคนดีจริงใจสุขภาพดีท่านใดสนใจมาเป็นเพื่อน
ใครเหงาคุณป้า ติดต่อได้ที่บ้านหลังนี้นะคะ เรื่องราวการประกาศหาคู่ครองครั้งนี้เกิดขึ้นในอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี เออครับ
เจ้าของบ้านเนี่ยอยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบสี่ทับสอง นะคะ อยู่ถนนหลังโรงเรียนวิภาคตำบลพิบูล
ติดป้ายแบบที่เราเห็นกันไว้นี่แหละค่ะเจ้าของบ้านแล้วก็เจ้าของไอเดียนี้คือนี่
คุณป้าสมปองชมพูประเภท คุณป้าเล่าให้ฟังอุ้ยตอนสาวๆสวยเนาะคุณป้าเนาะ เออสวย
ป้าเล่าว่าคุณป้าเนี่ยเคยมีสามีมาแล้วสามคนอืม
คนแรกเป็นคนไทยนี่แหละอาชีพรับราชการแต่ว่าที่ต้องเลิกรากันไปเพราะว่าสามีชอบดื่มเหล้า
แล้วก็หาเรื่องตบตีคุณป้าไม่ทนค่ะเลิกเลยแต่ว่าก็มีลูกด้วยกันสองคนเป็นลูกชายนะคะ
แต่หลังจากนั้นก็ได้สามีเป็นชาวเยอรมัน แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่เยอรมนีมาแล้วนะฮะ
แล้วก็เนี่ยค่ะอยู่กับสามีคนที่สองอีกประมาณห้าปีก็มีอันต้องเลิกรากันไปจนกลับมาอยู่บ้านที่เมืองไทยแบบนี้

อยู่กับสามีคนเยอรมันนะห้าปี แล้วก็อยู่คนเดียวไปอีกแปดปี ทำงานนะคะ งานใกล้ๆบ้านแหละ
แต่ทีนี้ อืม เราก็หานะ

หาเหมือนกันแต่มันไม่เจอ
หาสุดวิธีหาที่ว่าเราก็ชอบเรารักที่นั่นเราอยากอยู่แต่มันไม่มี
ทีนี้แปดปีคนเดียวเนี่ยมันเหงานะ
ก็เหมือนเราไปอยู่ในวัยทองอายุห้าสิบกว่าๆเนี่ยนะ
มันเจ็บตามเนื้อตามตัวเป็นอะไรก็ไม่รู้
เจ็บหน้าอกเจ็บไปตามตัวมันเป็นไขมันในเลือดสูง
ซึ่งคุณป้าก็บอกว่าลูกทั้งสองคนเนี่ยจริงไม่เห็นด้วยกับแนวคิดในการติดป้ายประกาศหาคู่แบบนี้เลย
เพราะลูกเกรงว่าคุณป้าจะเจอคนที่ไม่ดี

เหงาแล้วก็อยากมีคนมาอยู่เป็นเพื่อน
ก็เลยทำป้ายข้อความติดไว้อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่ผ่านมาแล้วนะคะ
คือนี่แหละคุณผู้ชมคุณป้าเขาบอกว่าบั้นปลายชีวิตของเขาเนี่ยต้องการคนที่จะมาดูแลใช่ไหม
บางทีเขาเจ็บป่วยอะไรต่างนี้อยากจะให้มีคนมาอยู่เคียงข้างเป็นเพื่อนคลายเหงาเท่านั้นแหละ
ใครที่สนใจจะเป็นเพื่อนกับคุณป้าสมปองนะคะ
หรือว่าคิดว่าตัวเองมีคุณสมบัติครบถ้วนทุกประการ
ตามที่คุณป้าติดประกาศเอาไว้
ต้องเดินทางไปกันหน่อยนะคุณค่ะ
ไปพบปะแล้วก็ไปพูดคุยกับคุณป้าแบบให้เรารู้จักเรียนรู้นิสัยใจคอ

เอกสารไปนะครับว่าคุณเป็นคนแบบไหนจบการศึกษาอะไรมาตอนนี้
เป็นพ่อม่ายลูกติดหรือว่ายังไงก็ว่ากันไป
มีเงินบำนานไหมอะไรต่าง
อันนี้สำคัญนะสุขภาพต้องดีนะ
พอดูแลกันได้สองคนไปตลอดทั้งชีวิต
ใช่เอาติดต่อไปเลยหมายเลขโทรศัพท์

เก้า เจ็ด ค่อยๆค่อยๆ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สาม สี่ สี่ หก สาม สอง นะคะ ถึงแม้ว่าคุณป้าเนี่ยนะ
จะยังไม่มีคู่ตอนนี้แต่บอกว่าคุณป้าไม่เหงาอีกต่อไปแล้ว
เพราะว่าตอนนี้คุณป้าโด่งดังมากในโลกโซเชียล
เอาไว้เล่นเฟซบุ๊คคุยกับเพื่อนเอาก็ได้ใช่ไหมจะได้ไม่เหงานะ